ใครบอกว่าการจับปลาสองมือแล้วมันจะหลุดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ฉันดูจากคุณไง

เพราะว่าคุณลุงคนนี้โชว์การจับปลาสองมือด้วยมือเปล่า
แล้วได้ผลเป็นสุดยอดนักจับปลามือเปล่า
ที่สุดของอำเภอของตำบลนี้เลยนะจะบอกให้

เฮ้ย

แล้วจับสองมือด้วยไม่มีหลุด
ถ้ามีสามมือก็จะจับสามมือแล้วแหละ

โอ้โหอึ้งไปเลยเห็นแล้วอึ้งไปเลย

กับลุงพรมชำนาญยง

ลุงพรมมือเปล่า

เป็นชาวบ้านศรีโพคำตำบลขามเปี้ยอำเภอโพชัย

ลุงพรมแกเนี่ยนะสร้างความฮือฮา
อึ้งทึ่งให้กับชาวบ้านเท่านั้น

ปลาไหลปลาอะไรแกจับได้หมด ค่ะ

โถเอ้ยฝีไม้ลายมือแกนี่ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องมีเครื่องช่วยอะไรใดทั้งสิ้น
จับด้วยมือเปล่าเองทั้งหมดนะฮะ

นี่นี่โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮยังใหญ่เลย

เอ้าไปลองฟังเสียงล่ำลือของชาวบ้านแถวนั้นหน่อย
ถึงฝีมือของลุงพรมครับ
เป็นความสามารถพิเศษที่ที่ผมก็เคยเห็นกับตา

หาปลาได้แทบสิได้หลายกว่าพวกที่ใส่เครื่องมือ

หาปลาได้หลายกว่าพวกที่ใช้เครื่องมืออีกนะ
ใช่มันเป็นความสามารถพิเศษ เออ

นี่ลุงพรม ฝีมือแกนี่ไม่ธรรมดา
มือซ้ายมือขวาแกจับได้หมด
แล้วแกเล่าให้ฟังว่าแกทำแบบนี้มานานแล้ว
แล้วแกนะจับปลามือเปล่าแบบนี้แล้วก็เอาไปขาย
สามารถสร้างรายได้จนส่งให้ลูกเรียน
จบปริญญาเลยนะจะบอกให้

หารายได้ด้วยสองมือเปล่าของแกในการจับปลานี่แหละครับ

เอ้าคุณผู้ชมบอกแบบนี้ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมจะต้องไปทำแบบว่าไปจับปลาด้วยมือเปล่าอะไรแบบลุงเขาแต่หมายถึงว่าใครมีความสามารถอะไรใช้มันให้ถูก
เป็นอาชีพที่มันสุจริตเห็นไหม
มันก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับครอบครัว
และกับลูกหลานได้ ใช่

เราก็นึกว่าจะเป็นท่าอื่น ภูมิใจไหมคะ ไม่น่าเล่าไม่น่าเล่า สิคะ